ก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้หญิงเดี่ยวครับรอบสามสิบสองคน
หรือว่ารอบสองนะครับรัชนกเนี่ยได้บายมาก่อนในรอบแรกครับ
นี่เป็นอดีตแชมป์แชมป์โลกนะ ในปี สองพันสิบสาม และเป็นมือสี่ของโลก ค่ะ

เสียเกมแรกไปก่อนแพ้ สิบหก ยี่สิบเอ็ด นะครับ
แล้วพลิกกลับมาชนะทางเมียบิชฟิลนะครับ
จากเดนมาร์คไป สอง เกมหลังก็ชนะไป
แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ มาชนะขาดเลยนะครับ
โดยเกมที่สามนี่ก็ทำให้แหมเรานี่ดูจะชื้นขึ้นมาเลย
แล้วก็มีอาการบาดเจ็บด้วยที่ข้อเท้าขวา
เกมก็ต้องหยุดลงใจแข็งกลับมาสุดท้ายสู้นะครับ

ส่วนปัญหาบาดเจ็บเนี่ยก็เล็กน้อยไม่ได้มีอะไรมากมาย
พูดถึงเกมการเล่นวันนี้ก็มีพลาดมี มีแบบเสียง่าย
คือต้องบอกว่าวันนี้แบบตีออกเยอะ เพราะว่าเราก็อยากจะพยายามให้มันสุดๆทุกทุกมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยทำให้แบบมีการพลาด แต่ว่าวันนี้ต้องยอมรับว่าเราก็ดีที่เรายังนิ่งในช่วงเกมสองในช่วงปลายๆเกมค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่นะคะเป็นน้องครีมบุษนันอึ้งบำรุงพันธ์มือยี่สิบสามของโลกค่ะ
พบกับแคโรน่ามารินมือแปดของโลกจากสเปน แต่ว่าน้องครีมก็สู้ไม่ไหวนะคะ
สุดท้ายแพ้ไป ศูนย์ต่อสอง เกมค่ะ เก้าต่อยี่สิบเอ็ด แปดต่อยี่สิบเอ็ด แพ้ขาดลอยเหมือนกันนะ
ก็เลยหยุดผลงานไว้แค่รอบสองค่ะ อดีตมือหนึ่งนะครับทางมาริน